ภาพหายากนะเป็นโครงการดีที่แค่คุณคืนเปลือกหอยให้กับอุทยาน
คุณก็จะได้เห็นสัตว์ที่หายากกลับคืนสู่ระบบนิเวศแบบนี้
โอ้โหคุณภาพนี้เป็นภาพที่เขาตั้งกล้องถ่ายเอาไว้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ
เขาตั้งกล้องเพื่อถ่ายบ้านหลังใหม่ของปูเสฉวนน่ารักมาก
นี่คือบรรดาฝูงปูเสฉวนจำนวนมากแล้วมีหลากหลายสีหลากหลายรูปแบบเนาะ
สีของปูเองรวมไปถึงอะไร
สีของเปลือกหอยที่ปูเนี่ยเขาใช้เป็นบ้านเป็นกระดองเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเขา
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าปูเสฉวนเป็นสัตว์ทะเลที่นับวันอาจจะหาดูได้ยากมากแล้วนะคะ
เนื่องจากว่าคนเข้าไปทำให้จำนวนปูเสฉวนลดลง
บางคนที่ไม่มีความรู้ใช่ไหมก็จับมันไงใช่ไหมคะ
ครั้งนี้คุณดูดินี่คุณดูภาพนี้
นี่คือปูเสฉวนกำลังย้ายบ้าน ย้ายบ้าน
คือมันเปลี่ยนกระดองใหม่ปูเสฉวนมันจะเข้าไปอยู่ในเปลือกหอย
คุณนึกออกไหมเปลือกหอยที่เปรียบเสมือนบ้านของมัน
แล้วเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนเปลือกเห็นไหม
เปลี่ยนจากอีกเปลือกนึงไปอยู่อีกเปลือกนึง
คือดิฉันเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนจะเคยเห็นภาพแบบนี้
เป็นภาพที่หาดูยากมากเลยนะคะ
มันเอามันเอาก้นเข้าไปแล้ว เอาตัวเข้าไปฮึบ โอ้ยน่ารักจังเลยอะ
ย้ายจากบ้านหนึ่งไปบ้านหนึ่งจากบ้านหนึ่งชั้นไปเป็นบ้านสองชั้นแทน
สวยขึ้นแล้วเพื่อนมาเป็นกำลังใจคุณดูดิ
น่ารักมากเพื่อนมาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่
ก็ต้องนิมนต์พระมาด้วย ไม่ต้องให้ดูเฉย
คือเราจะได้เห็นเพราะว่าปูเสชวนเขาจะออกมาหากินในช่วงกลางคืนแบบนี้
ใช่นะคะเพราะว่าอย่างนี้อย่างที่บอกไปว่า
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ
เขาเล็งเห็นถึงความสำคัญของปูเสฉวนนะคะ
เพราะว่าปูเสฉวนเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศมาก
เขาก็เลยมีการจัดทำโครงการอนุรักษ์ขึ้นมา
แล้วก็มีการจัดกิจกรรมคืนบ้านให้ปูเสฉวนนะคะ
กิจกรรมโครงการนี้ก็คือเชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันบริจาคเปลือกหอย
ที่คุณเก็บไปจากทะเลค่ะส่งมาที่อุทยานเลยนะคะคุณ
คือสมัยเด็กเวลาเราไปเที่ยวทะเลเราก็จะเก็บเปลือกหอยกลับบ้าน
แต่พอเราโตแล้วรู้สึกว่าเอามาทำไมคุณนึกออกไหม
คุณก็เอาเปลือกหอยเนี่ยที่มีอยู่หรือเคยเก็บมาหรือเก็บได้ที่ท้องทะเลเนี่ย
เอาไปให้กับอุทยานเขาก็จะไปปล่อยเอาเปลือกหอยกลับไปสู่ทะเล
เพื่อให้ปูเสฉวนมันได้มีบ้านหลังใหม่อยู่เห็นไหม
คุณดูดิใช่น่ารักมากเลยยังไงก็
ถ้าเกิดมีโอกาสนะคะร่วมโครงการดีนี้ได้นะคะ
เขาก็จะเอาเปลือกหอยไปวางตามชายหาดต่างแล้วก็เนี่ยค่ะ
เราก็จะได้เห็นระบบนิเวศที่มันอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
แล้วก็เห็นปูเสฉวนเยอะแยะแบบนี้น่ารักมากเลย ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวี